คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวของคนดีที่เมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เก็บกระเป๋าใส่สตางค์ได้และเป็นเงินดอลลาร์ทั้งนั้น

เป็นข่าวดีข่าวใหญ่นะครับเพราะว่าเก็บได้แล้วหาเจ้าของสิ
คราวนี้เจอเจ้าของแล้วนะครับเพราะว่าแม่ค้าข้าวขาหมูย่านสามเสนเนี่ยดีค่ะ
ส่งกระเป๋าเงินคืนให้กับเจ้าของถึงมือเป็นที่เรียบร้อย
นางสาวที่พาพรเคลฟอายุ หกสิบเจ็ด ปีสัญชาติอเมริกัน
ยกมือไหว้ขอบคุณและเข้าสวมกอดนางละมุนนนขุนทศ
อายุ หกสิบหก ปีต้องกอดแน่น ๆ เลยนะ
ซึ่งเป็นแม่ค้าขายข้าวขาหมูย่านสามเศษ
ซึ่งเป็นผู้เก็บกระเป๋าเงินที่ทำหล่นในรถแท็กซี่
เมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้
ภายในกระเป๋ามีธนบัตรดอลลาร์ชนิดต่างรวม เก้าร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์
แล้วก็ธนบัตรไทยชนิดต่างๆรวมเป็นเงินกว่า สามหมื่นห้าพัน บาท
ก็เป็นแสนนะนะ แล้วก็ยังมี ไอ ดี card ของประเทศสหรัฐอเมริกาด้วย
เรื่องของบัตรต่างนี่ก็สำคัญนะครับ
นางสาวทิพาพรบอกว่ารู้สึกแปลกใจและทราบซึ้งเป็นอย่างมาก
ที่มีคนเก็บกระเป๋าเงินแล้วก็มีเงินสดแบบนี้ได้
แล้วนำมาคืนเพราะคิดว่าโอ้โห คงไม่ได้คืนแล้วล่ะ
ทำใจแล้วล่ะนะครับแล้วก็บอกด้วยว่าอาศัยอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกามานานกว่า สี่สิบแปด ปี
และเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้เดินทางกลับมาเยี่ยมญาติ
โดยเรียกแท็กซี่จากท่ากาศยานสุวรรณภูมิให้ไปพักย่านสุขุมวิทย์
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เธอรู้สึกภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนไทย
และเจอคนดีที่เป็นคนไทยครับ
ที่เมืองนอกฟังว่าสงสัยไม่ไม่มีทางได้เงินแล้ว แล้วเพื่อนบอกว่าโอ้ยขอโทษด้วยนะเสียดายจังเลยว่าเธอกลับมาเยี่ยมบ้านแล้วก็เงินหายวันแรกก็จะทำยังไงเนี่ย ค่ะ ค่ะ ดีใจค่ะ อ่าก็ดีใจใช่ ไหมฮะแต่ถ้าเงินก้อนนี้ถ้าหายไปเรา

ก็คือส่วนมากเวลากลับบ้านนี่ก็พยายามใช้ประหยัดประหยัดนะคะ
ด้านของคนดีที่เก็บได้นะฮะคุณป้าละมุนบอกว่า
กระเป๋าเงินนี้ได้บนรถแท็กซี่
ที่เรียกใช้บริการจากแยกวงสว่างไปลงที่ตลาดเทเวศ
พอเห็นกระเป๋าอยู่บนรถกระเป๋าใคร

เออใช่ครับก็เลยเข้าแจ้งความเพื่อตามหาเจ้าของ

ตำรวจสามารถตามหาเจ้าของกระเป๋าจนเจอ
เพราะคิดว่าหากเก็บไว้คงไม่สบายใจ
และคนที่ทำหายคงเดือดร้อนมากใจเข้าใจเรานะครับ

รวมทั้งอยากทำความดีนี่สำคัญมาก
อยากทำความดีเพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
หลังส่งมอบกระเป๋าเงินสดและเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ
เจ้าของกระเป๋าเจ้าของเงินก็ได้มอบเงินจำนวน สามพัน บาท
เพื่อเป็นสินน้ำใจตอบแทนความดีของคุณป้าละมุน
โดยประชาชนที่มาติดต่อราชการที่สถานีตำรวจนครบานสามเซน
เพราะอะไรโอ้ปรบมือชื่นชมกันใหญ่นะฮะ
แล้วก็นี่เลยร้านของคุณป้าละมุนนะครับ
เป็นแม่ค้าใจดีอยู่ที่วัดหน้าวัดนะครับ
หน้าวัดเทวราชกุญชรถนนสามเศษนะครับ
ไปอุดหนุนกันได้ไปอุดหนุนกันได้แล้วไปชื่นชมคุณป้าได้นะฮะ
ซึ่งเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ได้นำกระเป๋าเงินมาฝากให้กับตำรวจนะฮะ
แล้วก็ขายของตามปกตินะครับ
โดยคุณป้าละมุนบอกว่าเงินน่ะป้าไม่รู้หรอกว่าเท่าไหร่
ไม่ได้นับหรอกแต่เอกสารเป็นภาษาอังกฤษ
เชื่อว่าคงสำคัญมากและเขาก็คงเดือดร้อนถ้าไม่ได้คืน

ด้วยใจที่เป็นคนดีและอยากทำความดีถวาย
หลวงรัชกาลที่เก้าด้วยก็เลยนี่แหละครับ
เอาไปคืนหาเจ้าของจนเจอฮะ